วันนี้จะพาไปเช็คสองราศีที่มีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่ว

ทำใจดีและติดตามกับหมอไก่พ่อพาที่นี่
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สำหรับสองราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
ต้องคอยระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองให้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งสองราศีนี้เรียกได้ว่าดวงมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่ว
เงินเข้าปุ๊บออกปั๊บเก็บเงินไม่อยู่เลยจ้า
สำหรับราศีแรกที่ต้องรูดซิปปิดกระเป๋าให้แน่นเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีนะคะแต่ว่าในทางกลับกันเลยค่ะ
ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากนะคะ
เนื่องจากในช่วงนี้ค่ะดวงการงานของชาวราศีเมษกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ
ก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีเมษหาเงินได้มากขึ้นค่ะ
แต่ประเด็นก็คือชาวราศีเมษเนี่ยมีเรื่องให้ใช้จ่ายจุกจิกอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เดี๋ยวจ่ายนู่นจ่ายนี่บางทีก็จ่ายเพื่อคนรอบข้าง
บางทีก็จ่ายกับเรื่องในครอบครัวบ้างนะคะ
แต่ชาวราศีเมษไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยค่ะ
เพราะว่าเงินที่คุณเนี่ยจะต้องจ่ายไปไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
ส่วนอีกราศีที่ต้องโฟกัสในเรื่องของการเงินให้ดีดีนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีกุมนั่นเองค่ะ

จริงในเรื่องของรายได้รายรับเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ
เพราะว่าก็ยังได้ตามปกตินี่แหละค่ะ
แต่ปัญหาของคุณจะอยู่ที่รายจ่ายนะคะ

จะมีรายจ่ายจุกจิกยิบย่อยเข้ามาเยอะเหลือเกิน
บางทีรายจ่ายของคุณเนี่ยอาจจะเกือบจะไปแซงรายได้แล้วด้วยซ้ำนะคะ

เพราะว่าพอพ้นเดือนตุลาคมนี้
คุณก็จะพ้นเคาะในเรื่องของการเงินแล้วค่ะ
แล้วพอในช่วงเดือนพฤศจิกายน
หมอไก่บอกได้เลยค่ะว่าดวงการเงินของคุณจะดีมาก
จะมีเงินก้อนใหญ่แล้วจะมีโอกาสได้ลาบอีกด้วยค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษและก็ชาวราศีกุม
ฟังแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
เพราะว่าวันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับการอุดทรัพย์รั่วมาฝากกันค่ะ
ลับอย่างแรกเลยนะคะก็คือการเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสดค่ะ
เช่นในเรื่องของการนำไปฝากธนาคารนะคะ
ไปซื้อทองคำหรือว่าซื้อพันธบัตรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ
เพราะว่าเวลาที่คุณนะคะเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสดค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดว่าคุณได้จ่ายเงินออกไปแล้วนะคะ
ก็จะบรรเทาในเรื่องของการต้องจ่ายเงินจุกจิกยิบย่อยออกไปนั่นเองค่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์นะคะหมอไก่ขอแนะนำว่าให้ทั้งสองราศีค่ะ
นำเงินส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ
ที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ในการใช้ชีวิตนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของดวงกระเป๋ารั่วได้เป็นอย่างดีค่ะ
หากชาวราศีเมษและชาวราศีกุมถ้าทำทั้งสองเคล็ดลับนี้เลยก็จะดีมากๆเลยนะคะ
หรือว่าราศีอื่นค่ะที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่
ก็สามารถใช้ทั้งสองเคล็ดลับนี้ได้เช่นกันนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ

ไก่บอกว่าให้ราศีกุมเนี่ยเก็บเงินในแบบที่ไม่ใช่เงินสด

ยังไง อย่างนี้ค่ะ

ผมว่านะเรื่องของการเก็บเงินเนี่ย